ช่วงนี้มาติดตามบรรยากาศที่ท่าพระจันทร์กันคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ท่าพระจันทร์นะครับที่เขตพระนครสามารถตั้งแผงพระได้
จะเข้าไปจัดระเบียบผู้ค้ารอบเกาะรัฐนาโกศิลป์นะครับ
แล้วก็จะเข้าพื้นที่ไปวันพรุ่งนี้นะครับติดตามได้

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากท่าพระจันทร์ครับ

มีบรรดาพ่อค้าเริ่มมาตั้งแผงกันตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
แต่ว่าบรรยากาศนั้นไม่คึกคักเหมือนเมื่อวานนี้ค่ะ
บรรดาพ่อค้าแม่ค้ากว่า สองร้อย ร้านค้าออกมาตั้งร้านและแผงพระบริเวณท่าพระจันทร์ถนนมหาราช
ไปจนถึงท่าช้างเขตพระนครกันตามปกติ
บรรยากาศเริ่มมีคนมาจับจ่ายซื้อของและเช่าพระอย่างต่อเนื่อง
หลังกรุงเทพมหานครจะจัดระเบียบพื้นที่บริเวณนี้โดยจะมีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่ะ
ขณะที่หลังจากแผงพระย้ายออกไปจากถนนมหาราชแล้ว
กรุงเทพมหานครจะเริ่มปรับภูมิทัศน์เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งหนึ่ง
และนำพื้นที่บางส่วนทำเป็นจุดเชื่อมต่อระบบขนส่งสาธารณะให้ลงรถต่อเรือได้ง่ายขึ้นค่ะ
ด้านนางทัศวรรษศรีโคอายุห้าสิบเก้าปีผู้ค้าที่ตั้งแผงริมถนนมหาราช
เปิดเผยกับทีมข่าวแท้รัฐทีวีนะคะว่า
ต่อจากนี้ไปคงจะต้องหยุดตั้งแผงพระไปก่อน
หลังจากยึดอาชีพนี้มากว่าสิบปี
หากจะให้ไปที่อื่นก็คงไม่ไปเพราะไม่สะดวกต่อการเดินทางค่ะ
ก็เราไม่มีรถเราไม่มีอุปกรณ์เราไม่มีภาษณะไงใช่ไหมถ้าเราอยู่ตรงนี้แล้วก็เออเดินทางมาก็มาเก็บออกขายอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ได้ขายคนมันก็ไม่มีใช่ไหมไม่มีแม่ค้านี่ไม่มีคนเลยเงียบเลยนะ
เราก็ต้องต้องไม่รู้ยังไม่มีอาชีพอื่นก็จะต้องหาวิธีอะมีมีนะมันไม่ใช่กังวลมันทุกข์ใจเลยนะเพราะลูกหลานเล็กๆมันก็ยังเรียนหนังสือต้องใช้จ่ายใช่ไหม
ขณะเดียวกันแผงพระริมทางเท้าย่านถนนพระจันทร์
ตลอดริมรั้ววัดมหาธาตุยุวราชรังสริต
สืบทอดการค้าขายพระเก่าแก่ยาวนานกว่าห้าสิบปี
และเป็นที่คุ้นชินของบรรดาเซียนพระที่มาเลือกชมเลือกเช่าพระ
ได้กลายเป็นตำนานแผงพระกลางเมืองหลวงไปแล้วค่ะ
หลังกรุงเทพมหานครนั้นได้ติดประกาศ
รื้อขนย้ายออกไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน
และวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
แผงค้าได้ปิดตัวลงอย่างถาวรแล้วค่ะ
ส่วนมาตรการรองรับผู้ค้าพระเครื่องนายสมชัยไตรพิทยากุล
ผู้อำนวยการเขตพระนครกล่าวว่า
สำนักงานเขตมีหน้าที่เพียงประสานงาน
เนื่องจากมีตลาดที่รองรับผู้ค้าพระเครื่องอยู่เป็นจำนวนมาก
เช่นตลาดพระรามสองและตลาดบางบัวทอง
ผู้ค้าสามารถไปขายในบริเวณดังกล่าวได้
เพื่อเคารพกฎหมายและหลีกเลี่ยงการสร้างปัญหาให้กับพื้นที่ค่ะ
ค่ะและแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ
ก็คาดว่าจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมาจับจ่ายซื้อของ
ไม่ว่าจะเป็นยาแผนโบราณนะคะ
รวมไปถึงเช่าพระเครื่องค่ะ

ก็สามารถที่จะเดินทางมาเช่าพระเครื่องได้

จะเปิดให้เช่าพระได้ไปจนถึงช่วงเย็นวันนี้ค่ะ

ท่าพระจันทร์ทั้งย่านมหาราชนี่เป็นย่านสำคัญ
มีของขายเยอะมากทั้งเรื่องของสมุนไพรยาดมยาดมแล้วก็พระเครื่องด้วยนะครับ
คนไทยเราเองนักศึกษาเอง นิสิตเอง รวมถึงนักชาวต่างชาติก็เดินไปซื้อของช้อปปิ้งกันเยอะ นะ ชอบไปเดินใช่

วันนี้วันสุดท้ายคุณผู้ชมพรุ่งนี้เริ่มจัดระเบียบกันแล้วนะครับ